กรณีของชายชาวฮอนแลนด์คนหนึ่ง
เขาต้องมาร้องขอความช่วยเหลือถึงเมืองไทย
บอกว่าได้คบหากับหญิงสาวชาวไทยคนหนึ่ง
แล้วเธอก็หลอกให้ซื้อที่ปลูกบ้านให้โอนเงินมาให้หลายปี

สุดท้ายเนี่ยถูกทอด ทิ้งนะฮะ นี่เขาอั ดคลิปเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ My story has really happened. Without
ถูกไล่กลับประเทศนะฮะ เลยต้องขอความช่วยเหลือกันล่าสุดคุณกันจอมพลังเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะครับ
แล้วช่วงเช้าวันนี้คุณกันจอมพลังได้พาชาวฮอลแลนด์คนนี้นะฮะที่ชื่อว่านายปีเตอร์นะครับอายุหกสิบสองปีไปยื่นหนังสือที่กระทรวงมหาดไทย เพราะบอกว่าคนที่หลอกเขาเนี่ยที่เป็นหญิงไทยเนี่ยเป็นข้าราชการ อยู่ใน พื้นที่จังหวัดสกลนคร นะครับคุณ กันจอมพลังบอกว่าคุณปีเตอร์เนี่ยรู้จักกับหคือเขาต้องเป็นคนซื่อสัตย์จริงๆเขาทำงานอยู่ตรงนี้มา สาม ญิง สาว ข้าราชการใน จังหวัดสกลนครคนนี้ สมมติว่าชื่อนางสาวพัดก็แล้วกันผ่านแอปหาคู่ จากนั้นค่ะ แล้ว เวลา มี
หญิงก็หลอกให้โอนเงินมานะอ้างว่าจะเอาไว้ซื้อที่ดินสร้างบ้าน เดี๋ยวรอปีเตอร์เกษียณจะได้มาอยู่ที่เมืองไทยด้วยกัน แต่จริงๆแล้วไม่เคยไปซื้อที่ดินอะไรพวกนี้เลยนะครับ ตอนนั้นปีเตอร์ก็เชื่อนะครับยอมขายบ้านขายที่ดินที่ฮอลแลนด์โอนเงินมาให้พัดที่อยู่ที่เมืองไทย สุดท้ายถูกหลอกจนหมดตัว พอถามเรื่องเงินนะเรื่องที่ดิน ถามมายังฝ่ายหญิงก็มักจะ
รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเรื่องเงินอะไรพูดถึงเนี่ยอะไรกันเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ผมต้องตอบผมไม่รู้รักผมต้องตอบ
คุณขอโทษนะครับในเมืองรุ่นนี้
three hundred thousand baht. นี่ฮะเขาบอกเขาเคยคุยเคยถามเนี่ยฮะ

เขาก็เลยอัดคลิปบรรยายเรื่องราวต่างเอาไว้เหมือนที่ท่านเห็นในตอนแรก

ไม่รู้นะ
ฮัลโหลชื่อปีเตอร์
ชีวิตของชั้นจริงไม่มีแฟนเตอร์ซี
I met a woman from Sakon Nakhon on the website of Thai Cupid. เปิดคลิปแรก
เปิดคลิปแรกหรอ
ที่เขาอัดคลิปติ๊กต๊อกเอาไว้นะฮะ นี่คือคลิปแรกสุด
ใช่แล้ววันนี้ก็ไปยื่นเรื่องที่กระทรวงมหาดไทย
พร้อมกับมีการเปิดเผยคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่ว่าเคยคุยกับผู้หญิงทวงเรื่องเงิน
ฝ่ายหญิงบอกไม่รู้เรื่องเงินอะไรคุณปีเตอร์บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเจ็บปวดมากนะฮะ
เพราะว่าตั้งแต่คบหากับทางนางสาวพัฒน์มาเนี่ยตั้งแต่ปีหกศูนย์นะครับ
เขาบอกเขาสิ้นเนื้อประดาตัวนะฮะหมดทุกอย่างนะครับ
บ้านรถที่ดินเงินทองที่อยู่ที่ฮอนแลนด์เนี่ยส่งมาให้ทางนี้หมด
แถมยังเป็นหนี้ท่วมหัว ที่ทางฝั่งของนางสาวพัฒน์
ซึ่งเป็นข้าราชการ ในสังกัดของ กระทรวงมหาดไทยนะฮะอยู่ที่สกลนครนะฮะ
พัฒน์บอกว่าถูกเขาหลอกเพราะความจริงเขามีภรรยาอยู่แล้ว
ปีเตอร์บอกไม่จริงนะฮะ เพราะว่านางสาวพัฒน์เนี่ยรู้ตั้งแต่แรกว่าเขามีภรรยาแล้ว
แล้วยังบอกให้เขาเนี่ยไปเลิกกับภรรยาซึ่งเขาก็เลิกเป็นอดีตภรรยาไปแล้ว
หวังว่าจะมาอยู่เมืองไทยกับพัฒน์ นี่ฮะส่วนที่นางสาวพัฒน์บอกว่าเลิกกับเขาไปแล้วก็ไม่จริง
เพราะเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเขายังโอนเงินไปให้กับพัฒน์อยู่เลย
นี่เหรอคะ นี่แล้วเอาหลักฐานมาโชว์ด้วย
ซึ่งมียอดโอนเงินนะฮะไปให้นางสาวพัฒน์จริง ตั้งแต่หลักหมื่น ไปถึงหลักแสน
ซึ่งเขาบอกสลิปที่เห็นเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
คือเราลองรวมยอดดูที่เขาเอามาให้ดูเนี่ยนะฮะรวม
รวมก็เกือบสี่แสนนะครับเฉพาะโอนเงินเมื่อช่วงพฤศจิกายนนะครับ
แล้วทุกครั้งที่วีดีโอคอลคุยกันปีเตอร์บอกว่านางสาวพัฒน์เขาจะออกอุบายขอเงิน
อย่างเช่นเงินเดือนยังไม่ออกบ้างแม่ป่วยบ้าง
แล้วที่จะพูดบ่อยก็คือเนี่ยปีเตอร์เนี่ยเป็นแฟนเธอนะก็ต้องซัพพอร์ตดูแลเธอสิ
เพราะฉะนั้นฉันอยากรู้และแสดงว่านี่คือความจริง
รู้สึกว่าคุณจะล้มหัวห้องคุณและความปัญหาในครอบครัว
มาขอความช่วยเหลือกับทางคุณกันจอมพลังด้วยนะฮะก็มีคนที่เมืองไทยที่เขาแนะนำแล้วก็แจ้งเรื่องผ่านมายัง
คุณกันจอมพลังนะครับคุณกันจอมพลังบอกว่าเรื่องของคุณปีเตอร์กับทาง นางสาวพัฒน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยชีวิต ยังไง
ในต่างประเทศในยุโรปตอนนี้กำลังโด่งดังมาก
เพราะทำให้คนไทยในต่างประเทศหญิงไทยในต่างประเทศ
ที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติถูกมองในแง่ลบ
เลยอยากให้กระทรวงมหาดไทยช่วยตรวจสอบจริยธรรมของฝ่ายหญิง
ที่ทางคุณปีเตอร์เขาได้พูดถึงด้วย
เพราะเท่าที่ทราบมีตำแหน่งเป็นถึงผู้อำนวยการของหน่วยงานอบจแห่งหนึ่ง
ทางภาคอีสาน ซึ่งทางคุณปีเตอร์เนี่ยเขาบอกอยู่สกลนคร
แล้วไปแอบอ้างเรื่องหน้าที่การงานใช้ตำแหน่งในการหลอกลวงผู้เสียหายเขาหรือเปล่า
ให้หลงเชื่อ ทนายโนบิที่เข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับทนายกฤษดาโลหิตดีนะครับ
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดฝ่ายหญิงจะบอกว่าให้โดยเสน่หาเนี่ย
ไม่ใช่นะฮะทนายโนบิบอก เพราะมันมีหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่า
ฝ่ายหญิง พยายามที่จะหลอกลวงเขาอย่างเช่น บอกว่าให้ส่งเงินมาเดี๋ยว
จะได้ไปซื้อที่ดินเก็บเอาไว้จะได้สร้างบ้านกันตอนปีเตอร์
เกษียณเนี่ยจากฮอนแลนด์จะได้มาอยู่ที่เมืองไทยด้วยกันนี่ฮะ แล้ว
ส่งไปให้ดูแบบนี้ ทางฝั่งของปีเตอร์เนี่ยเขาเก็บหลักฐานเอาไว้หมด
แต่พอไปตรวจสอบเนี่ยเอ้าทำไมอะไม่มีที่ดินไม่มีแปลงปลูกสร้างอะไรต่างนานา
มีการไปปลอมแปลงเอกสารให้ปีเตอร์ไปยื่นกู้กับสถาบันการเงิน
เพื่อเอาหลักฐานมาให้ปีเตอร์ดูนะฮะ
แต่ปรากฏว่าหลักฐานนั้นเนี่ยมันเป็นหลักฐานของบริษัทประกัน
หาว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปกู้เงินเอามาสร้างบ้านให้ปีเตอร์ดูซึ่งมันไม่มี
มันเข้าข่ายการช่อกงแล้วก็ผิดวินัยแล้วก็หลอกลวงด้วย
ประพฤติตัวเสื่อมเสียสำหรับคนที่เป็นข้าราชการด้วย
ทีนี้ต้องฟังทางฝั่งของหญิงสาวเขาบ้างนะครับ
เราก็พูดคุย ไปกับนางสาว พัฒน์นะฮะเธอ เป็น จะบอกว่า ยิ่งทุกวันนี้ยิ่งแก่ ไม่

เวลาที่เธอขอเงินปีเตอร์ปีเตอร์โอนมาให้เนี่ย
บางทีคือขอสองหมื่นปีเตอร์โอนมาสองพันก็มี
ว่าห้าล้านหกล้านเนี่ยไม่มีค่ะไม่ ก็มันก็คบกันเนาะพอมา
ก็บริสุทธิ์ใจ พี่ก็พาไปบ้านไปหาพ่อหาแม่พี่ก็
โอนเงินเนี่ยก็คือต้องโอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าก็เป็น
กันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ขออยากขอสองหมื่นเขาโอนมาสองครั้ง แล้ว พี่ยังนึกไม่ออกเลยว่ามันห้า
เพราะฉะนั้นคุณพัฒน์ยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวง
ขอมีขอแต่ปีเตอร์ไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้นไม่ได้ว่าถึงห้าหกล้านอะไรแบบนั้นเลย
คุณกันจอมพลังบอกไม่เป็นไรเอาเป็นว่าให้เวลาสามวันสำหรับคุณพัฒน์
เคลียร์ปัญหาต่างที่ทำกับปีเตอร์เอาไว้ถ้าไม่สามารถเคลียร์กันได้
ตกลงกันแล้วคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยจะลงพื้นที่ไปสกลนครไปเร่งรัด
ให้มีการดำเนินการให้เร็วขึ้นอาจจะแจ้งความดำเนินคดีด้วย